ยังเป็นควันหลงลอยกระทงที่นครพนมแต่ว่าเป็นกระทงเลือดนะคุณผู้ชม
ไปลอยกระทงดันไปเจออดีตเก่านะมีปัญหากันมาเป็นปีแล้ว
ดันไปเจอกันที่งานนี้ท้าทายกันชูนิ้วกลางให้กัน
คุณผู้ชมสุดท้ายรัวหมดแม็กซ์เลยครับแทนที่มันจะสนุกนะฮะ
ตายสองเจ็บอีกหนึ่งครับตำรวจภูทรบ้านแพงเข้าไปตรวจสอบ
เหตุการณ์มีการยิงกันตายครับในงานลอยกระทงบ้านแพงที่อำเภอบ้านแพง
จังหวัดนครพนมงานก็กร่อยเลยทุกคนก็บอกว่าโอ้ย
ไม่อยากจะลอยกระทงแล้วนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยมีคนตายด้วยนะฮะ
มีผู้เสียชีวิตชื่อว่านายใจเพชรโมลีชาติอายุสามสิบสี่ปี
แล้วก็นายสำรานบันทรอายุสามสิบสามปีถูกปืนยิงตามร่างกาย
หลายนัดเลือดนองเต็มพื้นนะส่วนนายธนัชชัยธรรมจันทร์
อายุสามสิบสามปีถูกยิงที่ศีรษะและตามร่างกาย
คนนี้บาดเจ็บสาหัสนะจุดเกิดเหตุนี่
ภรรยาเดินไปที่จอดรถใกล้กับที่จัดงาน
บังเอิญไปเจอไปเดินผ่านคู่อริเขานั่งล้อมวงกินเหล้ากันอยู่สักสี่ห้าคนครับ
หนึ่งในนั้นเห็นนายดอนก็เลยมีการตะโกนท้าทายมาอืม
แล้วก็มีการชูนิ้วกลางให้กัน ด้วยความโมโหครับในดอนก็เลยเดินไปเอาปืนที่อยู่ในรถ
กระหน่ำยิงใส่ในวงเล่าเนี่ยหมดแม็กซ์เลยหลังก่อเหตุก็ยืนรอมอบตัวอ้างว่าทำไปเพราะบันดาลโทสะที่ถูกตะโกนท้าทาย
ค่ะแค่นั้นเองครับนะฮะต่อมาตำรวจก็ควบคุมตัวในดอนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
นะไปชี้นะจุดที่สองเนี่ยคือจุดที่ในดอนเนี่ยนะขับรถไปที่หน้าโรงพักแล้วก็ไปมอบตัว
นะตอนที่มาถึงโรงพักเนี่ยนะคุณผู้ชมนายดอนเนี่ยก็ได้มีการโทรศัพท์บอกภรรยาว่า
น้องพี่เพิ่งยิงคนตายมานะพี่กำลังจะมอบตัวแล้วเอออย่างนั้นเลยฮะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปจุดที่เกิดเหตุนะฮะเมื่อวานเนี่ยพบว่าญาติเนี่ยเข้าไปทำพิธี
เอาเครื่องเส้นไหว้นะฮะนี่ฮะไปเชิญดูวิญญาณของคนตายนะฮะ
จากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าในจุดเกิดเหตุเขาเล่าถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นบอกว่า
หลังจากเกิดเหตุยิงถล่มกันนะคุณผู้ชมฟังให้ดีนะ มีแม่ค้าบางคนเขาบอกว่า ค่ะ
ตอนที่เขาหลับอยู่ในร้านเนี่ยมีคุณยายคนหนึ่งที่ขายของอยู่ติดกันกับร้านของเขาเนี่ย
ติดกับร้านที่ผู้ตายนั่งกินเหล้าก่อนถูกยิงตายเนี่ยคุณยายคนนั้นฝันเห็นคนตายครับ
ฝันเห็นคนตายคือนายใจเพชรกับนายสำรานเนี่ยไปยืนข้างที่นอนของยายแล้วยืนจ้องหน้ายาย
จากนั้นยายเขาบอกว่าเขากึ่งหลับกึ่งตื่นมีอาการเหมือนถูกผีอำนะฮะ
ยับตัวไม่ได้สักพักหนึ่งรู้สึกตัว สะดุ้งขึ้นมานะ
พ่อค้าแม่ค้าก็เลยเชื่อกันว่าอาจจะเป็นวิญญาณคนตายที่ยังคงวนเวียนอยู่
ในจุดที่เกิดเหตุและยังไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว
ขณะที่ภรรยาของผู้เสียชีวิตนางเบนเนี่ยเป็นภรรยาของนายใจเพชร
เขาบอกว่าเชื่อว่าปมที่เกิดเหตุเนี่ย
ที่ทำให้ในดอนลงมือฆ่าสามีเขา
เนี่ยน่าจะเป็นความขัดแย้งที่สะสมกันมาเมื่อปีที่แล้ว
กับสามีไปเช่าห้องพักอยู่ใกล้กับห้องของนายดอน
เอาไว้เก็บผักผลไม้เขามีอาชีพขายผักผลไม้
เวลาเอาของไปลงเนี่ยมันจะมีเสียงดัง
ดอนก็คงจะไม่พอใจเก็บสะสมความแค้นเอามานาน
ก็ไม่คิดว่าไอ้แค่เรื่องปัญหาเสียงดังระหว่างคนเช่าห้องด้วยกัน
ถึงขั้นกับต้องมาเอาชีวิตกันแบบนี้แล้วก็มาฆ่ากันตาย

แม่ของผู้ตายคือแม่ของสามีเนี่ยนะฮะฝันเป็นลางมาสองวันติด
วันแรกฝันเห็นนายสำรานกับนายใจเพชรเนี่ยมาหาที่บ้าน ฮะ

วันต่อมาฝันอีกครับฝันเห็นไฟลุกไหม้เตียงนอน
แล้ววันถัดมานายใจเพชรเนี่ยลูกเขาก็ถูกยิงตาย
สำหรับเรื่องของการดำเนินคดีนะฮะตำรวจแจ้งข้อหาในดอนไปสี่ข้อหาหนักด้วยกันคือ
หนึ่งฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และสี่ยิงปืนในที่สาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
สุดท้ายลอยกระทงก็ต้องไปอยู่ในห้องขังไปที่เรือนจำนครพนมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ